นี่จะพาไปดูเรื่องราวของลูกชิ้น
ลูกชิ้นธรรมดาโลกไม่จำมันต้องเป็นลูกชิ้นจัมโบ้ใหญ่ยักษ์เบอร์เริ่มเทิมใหญ่มหึมาเท่านั้น
ผมจะพาไปกินเพราะของกินที่เล็กไม่ใหญ่คุณนั้นชนะชอบ
พาไปดูครับนี่เลย ลูกชิ้นจัมโบ เจอกับน้ำจิ้มเดือดสูตรเด็ด
ฟังแล้วอยากกินเลยไม้ละสิบบาททุกอย่างถูกจริงเพราะว่าขนาดใหญ่แค่ที่เห็นเนี่ยนะ

คุณผู้ชมครับโอ้โหใหญ่มากร้านนี้นะครับตั้งอยู่ข้างตลาดสดมณีรัฐตำบลบ้านต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพยาวครับ
ไม่เด็ดจริงบอกเลยไม่ได้เป็นข่าวกับตลอดข่าว
นี่แหละครับใหญ่โตจัมโบ้สมชื่อเห็นแบบนี้นะโอ้โหลูกชิ้นเขานะเนื้อเนื้อเน้นไม่ได้มีแบบแป้งเปิ้งผสมนะครับ
หมูก็เอ็นหมูเนื้อหมูก็เนื้อหมูจะเป็นเนื้อวัวก็เนื้อวัวกันไปเลย

ถูกต้องครับกัดไปรับรองอร่อยอย่างแน่นอนแล้วน้ำจิ้มของทางร้านก็สูตรเด็ดไม่แพ้กันเพราะเป็นอ่า
เป็นหมู น้ำจิ้มเป็นหมูด้วยเหรอ? มาเป็นตัวตัวเลย
ไม่ใช่แต่น้ำจิ้มเนี่ยเขาบอกว่ามีสามรสสามแบบ

ไม่ใช่รถยนต์ เป็นรสชาติเออเป็นรสชาติสูตรเด็ดแบบโบราณ
เปรี้ยวหวานมันเค็มแบบครบรสเลยนะครับมีความเผ็ดด้วย
กินเข้าไปคู่กับลูกชิ้นที่ปิ้งร้อนแบบนี้สุดยอดเลยล่ะ
จะบอกให้ครับคุณผู้ชมครับไปพูดคุยกับเจ้าของร้านนะครับ
ก็คือคุณสุปรานีปรางนาพี่เขาก็เล่าว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับนะครับ
ในการขายลูกชิ้นปิ้งไม่มีอะไรมากหรอกครับ
แค่เลือกใช้ลูกชิ้นอย่างดีและที่สำคัญมันต้องใหญ่
เล็กไม่ใหญ่พี่สุปรานีปรางนาแกชอบ
ต้องใหญ่เด็ดแบบนี้เท่านั้น
ส่วนทีเด็ดของน้ำจิ้มก็เป็นอีกหนึ่งอย่าง
ที่เป็นสูตรลับของทางร้านพี่เขาคิดค้นขึ้นมาเอง
ไปลองฟังเสียงยืนยันจากเจ้าของร้านครับ
ต้องคิดค้นขึ้นมาเองลองผิดลองถูก
จนสุดท้ายได้สูตรที่ใช่สูตรที่ชอบ

พี่เขาปิ้งเนี่ยเห็นไหมจังหวะการปิ้ง
ปิ้งไปปิ้งมาแล้วเขาจะมีลักษณะคล้ายเอาเนยมาทา
หรือว่าจัดการให้มันมีกลิ่นมีหอมนิดหน่อย
ของตัวลูกชิ้นหรือว่าไส้กรอกที่เขาปิ้งอยู่นะครับ
มันเพิ่มกลิ่นเพิ่มรสสัมผัสในการรับประทานเข้าไป
ไม่แพงไม่แพงอย่างที่ผมบอกไม้ละสิบบาท

ย้ำอีกทีบ้านต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะครับ
จะเปิดขายตั้งแต่ในช่วงบ่ายสามของทุกวัน
ไม่มีวันหยุดถ้าไปไม่เจอจริงบอกเลยอยู่ข้างตลาดสดมณีรัฐ
น่าจะหากันไม่ยากล่ะครับ
มากันเป็นรถใหญ่อย่างนี้แล้วน้องใบตองเอาไปสามไม้

ค่ะเอาแต่ไม้นะคะรูดลูกชิ้นออก

คุณก็ถามแบบนี้ตลอดดิฉันเคยแบ่งไหมล่ะ

ก็วันนี้แบ่งแล้ว แบ่งไม้ อย่างเดียว แบ่ง เออทำไปเล่นไป คนละไม้คนละไม้ ลูกชิ้น
ไม้เขาอาจจะอร่อยเข้มข้นก็ได้เดี๋ยวผมนั่งแทะไม้แทะไม้ดูดน้ำจิ้ม

เออ พูดขนาดนี้แล้ว